นับเป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ
เพราะว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีการประกาศยกเว้นค่าเข้าชมอุทยานแห่งชาติ
ทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศในช่วงของเทศกาลปีใหม่ พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวอย่างเข้มข้น

รองอธิบดีรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่า
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพัน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่องานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อีกทั้งเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงประกาศยกเว้นค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ห้าสิบแปด แห่ง และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า หกสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศสำหรับชาวไทย
และยานพาหนะครอบครัวละไม่เกิน ห้า คนระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้า
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้มีโอกาสศึกษา เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
พร้อมทั้งยังสัมผัสอากาศหนาวในช่วงฤดูหนาว ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเข้าไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ
โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติทางภาคเหนือ ก็มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้มงวด
ดูแลเรื่องความปลอดภัย การจราจร ความสะอาด และปริมาณขยะไม่ให้มีขยะตกค้างด้วยค่ะ